พลตบตรีมานะอินพิทักษ์ผู้บังคับการ

พร้อมกับพนักงานสอบสวนสพโคกขามนะครับ
ได้นำตัวนายพีชนายธนวัฒน์คำแหงพล
พ่อค้าสลากวัยสามสิบห้าปีที่โกหก
เรื่องมีลูกค้าถูกสิบห้าล้าน

พาไปทำแผนที่ปั๊มน้ำมันปตทสาขาเอกชัย
เพื่อชี้จุดเกิดเหตุวันที่กุเรื่องนะครับ
ว่ามีคนที่ซื้อกับเขาแล้วก็ถูก

การทำแผนก็ไปชี้จุดที่ในพีชอ่า
ได้ ทำเหตุการณ์ต่างเอาไว้นะครับ
โดยตำรวจให้จำลองเหตุการณ์ทั้งหมดสามจุด
เริ่มจากจุดที่นายพีชถ่ายภาพกับลอตเตอรี่นะฮะ

แล้วก็จุดที่ถ่ายภาพกับทางเข้าของปั๊มน้ำมันนะครับ
ตรงนี้แล้วก็มีจุดที่สามนะครับ
ก็คือจุดที่ขายลอตเตอรี่นะฮะ
เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่โอ้โหพอข่าวดังแล้วลูกค้ามาซื้อเยอะแยะไปหมดนะครับ
การทำแผนทั้งสามจุดก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเยอะเลยนะครับที่มารอดู
ใช้เวลาในการชี้จุดต่างอยู่แค่ห้านาทีนะครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวนายพีชกลับไปที่สพโฆขาม
คุมตัวไว้ที่ห้องคุมขังของสพต่อนะครับ
วันพรุ่งนี้ตอนสิบโมงเช้า
ตำรวจจะนำตัวในพีชไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรสาคร
ในข้อหาความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์

ข้อหาช่อกงประชาชน
ข้อหาปลอมแปลงเอกสารก็คือการตัดแปะลอตเตอรี่
แล้วก็ข้อหาขายลอตเตอรี่เกินราคา
ตกลงพนักงานสอบสวนบอกว่าจะคัดค้านการประกันตัวนะครับ
เนื่องจากเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
แล้วก็มีประชาชนหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อการช่อโกง
วันนี้เนี่ยในพีชก็เปิดใจอีกรอบหนึ่งนะคะ
ก็ยังคงยืนยันคำให้การตามเดิมที่เคยพูดไว้เมื่อวานนี้
ที่แถลงกับสื่อมวลชนไปค่ะ
ข้อหาที่ตำรวจแจ้งพีชบอกว่ายอมรับแค่สองข้อหา
คือช่อกงกับขายลอตเตอรี่เกินราคา
แต่ข้อหาความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จในพีชบอกว่าเขาทำภาพขึ้นมาจริง
แต่ไม่ได้เป็นคนโพสต์ในโลกออนไลน์
ส่วนข้อหาปลอมแปลงเอกสารยืนยันว่าไม่ได้ปลอมแปลง
ส่วนเงินที่ผู้เสียหายแจ้งความว่าถูกช่อกงจากการสั่งซื้อลอตเตอรี่

พีชยืนยันว่าถ้าเสร็จธุระเรื่องของคดีความ
จะรีบจัดส่งลอตเตอรี่ให้ครบทุกคน
หรือถ้าหากว่าตัวเองไม่สามารถหาลอตเตอรี่ส่งให้ได้ทัน
ก็จะโอนเงินคืนทุกคนให้ครบทุกบาททุกสตางค์ไม่มีเจตนาจะโกงค่ะ
ที่ผมพูดไปเมื่อวานนี้ก็คงชัดเจนว่าผมยอมรับอะไรบ้างครับส่วนใหญ่ที่หลักๆก็คือผมก็อยากจะกราบขอโทษพี่น้องประชาชนมากกว่าครับ
แล้วก็คนที่สั่งหวยนะครับทางออนไลน์

เดี๋ยวผมเสร็จธุระเสร็จผมจะจัดการส่งให้ทุกคน
ถ้าส่งไม่ทันผมจะโอนเงินคืนให้ทุกบาททุกสตางค์
ของพี่น้องประชาชนที่มาอุดหนุนผมหรือมาช่วยผมซื้อ สักคนเลยครับ
พีชบอกว่าพีชมีธุระอยู่ช่วงนี้
ธุระเรื่องคดีความแต่กว่าจะเสร็จก็ยาวนะคะ

ถ้าเชื่อพีชก็รอพีชหน่อยโอ้โหเดี๋ยวพีชเคลียร์เงินให้
อาจจะต้องรอนาน ครับ
พลตำรวจรีมานะอินพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร
ก็บอกว่าวันนี้ยังไม่ได้นำตัวพีชไปฝากขังค่ะ

แล้วก็มีผู้เสียหายประมาณห้ารายนะคะ
เดินทางไปแจ้งความว่าตกเป็นเหยื่อการช่อกงของในพีช
ก็จะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลในโทรศัพท์มือถือของในพีชด้วย
ว่ามีการติดต่อบุคคลอื่นในเชิงช่อโกง
และก่อเหตุเป็นขบวนการหรือเปล่า
เพราะว่านายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องนี้อาจจะมีการทำกันเป็นขบวนการ
ไปมอบหลักฐานแล้วก็เป็นพยานในการกระทำของในพีชที่เข้าข่ายหลอกลวงเป็นขบวนการ
นะคะพลตำรวจรีมานะก็เลยบอกว่า
ได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนตรวจสอบเรื่องนี้ด้วย
ถ้าพบความเชื่อมโยงถึงคนอื่นในลักษณะของการกระทำที่
เป็นขบวนการนะคะก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
ก่อนจะฝากขังในวันพรุ่งนี้
พยานหลักฐานไปถึงแค่ไหน
อย่างไรเราก็พยายามขยายผลอยู่ครับ
ก็ไม่เป็นไรก็เรายินดีนะครับก็ถ้ามีข้อมูลเบาะแส
อะไรต่างก็แจ้งเราประสานเรามาก็จะเป็นประโยชน์ เราก็จะพิจารณานะครับ
เพื่อเพื่อประกอบสำนวนการสอบสวนในการรวบรวมพยานหลักฐานซึ่ง ซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็มีหน้าที่ในการ
แสวงหาข้อมูลต่างนะครับ
เพื่อพิสูจน์ ในข้อกล่าวหาอยู่แล้วนะครับใครมีก็ส่งมาเราเรายินดีรับอยู่แล้ว
น้องประชาชนที่มาซื้อหวยจากนายพีชนะครับ
ก็ขอความกรุณาว่าใครที่ได้รับความเสียหายนะครับเราเรายังรอท่านอยู่นะครับ เบื้องต้นมีติดต่อมาแล้วประมาณกี่รายคะ ตอนนี้มีอยู่สี่ห้ารายแล้วครับ ในพีชเขาก็มีทนายความมาช่วยเหลือเรื่องคดีนะครับ
คือว่าที่เรือตรีศักดิ์ชายมีสมบูรณ์นะฮะ
ที่นั่งอยู่ข้างตอนแถลงข่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับ

ได้นำโทรศัพท์มือถือของนายพีชมามอบให้กับตำรวจตรวจสอบนะครับ
แต่ว่ารายละเอียดอื่นไม่ขอพูดเพราะเดี๋ยวจะไปกระทบกับสำนวนคดี
ส่วนการเตรียมหลักทรัพย์ในการขอประกันตัว
ตอนนี้แม่ของนายพีชเตรียมหลักทรัพย์ไว้ประมาณสองแสนบาท

แต่ขั้นตอนการยื่นประกันตัวตำรวจได้แจ้งว่า
ต้องให้ไปรอให้ไปฝากขังต่อสารจังหวัดสมุทรสาครในวันพรุ่งนี้ก่อนนะครับ
หลังจากนั้นทางทนายถึงจะสามารถยื่นเรื่องขอประกันตัวได้
เพราะว่าชั้นพนักงานสอบสวนไม่ให้ประกัน

นายพีชยังคงยืนยันให้การภาคเศษตามที่ได้แถลงข่าวเอาไว้
ให้การตามนี้นะคือพูดง่ายๆว่าเขายืนยันตามให้การที่แถลงไว้กับนักข่าวเมื่อวานนะครับ แล้วก็สอดคล้องกับผู้การมานะที่ให้ไว้ ก็มาดูว่าวัน
ขอตรวจยึดโทรศัพท์ที่เมื่อวานโทรศัพท์เขาฝากกลับบ้าน เอาโทรศัพท์มามอบให้
ก็เดินทางมาแล้วทีนี้ก็ว่ารอพนักงานสอบสวนยังไม่ส่งตัวฝากขัง
จึงไม่สามารถประกันตัวที่ที่ศาลได้เพราะการประกันตัวที่
โรงพนักงานสอบสวนเนี่ยมันก็ต้องประกันตัวที่ชั้นศาลต่อเพราะมันคนละขั้นตอน
ทางนี้เห็นทางแม่เขาเตรียมแล้วนะรายละเอียดเท่าไหร่ผมไม่ทราบเพราะว่า
เดี๋ยวประสานให้แค่นั้นเอง ครับโอเคนะเดี๋ยวให้สอบปากคำเพิ่มเติมก่อน
ศัพท์ของนายพีชนี่แหละจะเป็นส่วนสำคัญในการขยายผลนะ
ถ้าข้อมูลยังอยู่หรือว่าถ้าลบแล้วแล้วกู้มาได้เนี่ย
ติดต่อกับใครอะไรยังไงยี่โป๊งยี่ปั๊วคนไหนโอ้โหทำไมลอตเตอรี่ถึงมาที่
แผงของเขาได้ถล่มทลายเยอะแยะไปหมด นะฮะ นะคะ
ก็บรรยากาศที่สพโฆขามวันนี้ตลอดทั้งวัน
ครอบครัวหรือว่าแฟนสาวของนายพีชไม่ได้มาเยี่ยมนะฮะ
แต่ว่าช่วงเที่ยงเนี่ยมีพ่อค้าไอศครีมเป็นชาวตะบนโคกขามคนหนึ่งที่มาเยี่ยมนะครับ
เขาบอกว่าเขาชื่อกฤษณะสังวรลิ มาเยี่ยมแล้วก็เอาไอศครีมรสช็อกโกแลต
จะเอามาให้กินนะครับแต่ว่าสิบเวรหน้าห้องขังบอกอันนี้หมดเวลา
ไม่ใช่ช่วงเวลาเยี่ยมก็เลยไม่ได้เข้าเยี่ยมนะครับ
เพราะเป็นคนหาเช้ากินค่ำเหมือนกันตัวเองก็เคยทำผิดพลาด
ก็เข้าใจแล้วก็พร้อมให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ส่วนปั๊มน้ำมันที่ในพีชเคยเช่าพื้นที่ขายลอตเตอรี่นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามข้อมูลนะครับทางปั๊มบอกว่า

ไม่ให้มาทำมาหากินค้าขายอะไร
ก็ต้องรอดูก่อนว่าถ้ามาติดต่อแล้วในอนาคต
ผู้ค้ารายใหม่เขามีหรือยังอะไรแบบนี้นะครับ

ทุกครั้งก็คือก็ใช้วิธีการประมูลในการหาผู้ค้ารายใหม่อยู่แล้ว

ยี่ปั๊วเนี่ยถือว่าสำคัญมากนะที่ต้องมีการตรวจสอบ
เพราะว่านับตั้งแต่คุณอัจฉริยะมาตั้งข้อสังเกตการโกหกของในพีชเนี่ยนะคะ
คุณอัจฉริยะบอกว่าเหมือนกับมียี่ปั๊วโทรศัพท์ไปหา
แล้วก็ข่มขู่ว่าหยุดเถอะหยุดตรวจสอบเรื่องนี้เถอะเหมือนกับขู่
แล้วก็ประเด็นของนายพีชเนี่ยนับตั้งแต่เป็นข่าวตอนแรก

หลังจากนั้นแผงของในพีชขายลอตเตอรี่แบบถล่มทลาย
ล็อตแรกขายหมดรอแป๊บนึงนะไปเอาล็อตใหม่มา
ขายต่อช่วงบ่ายขายหมดเกลี้ยงอีกขายอยู่แบบนี้สามวัน
เราเคยนำเสนอคุณผู้ชมไปแล้วลองนับจำนวนดู
คร่าวสามวันเนี่ยในพีชมีรายได้มีกำไรเนี่ยนะหลักล้านบาท
ทีนี้ก็เลยเกิดคำถามว่าในพีชไปเอาลอตเตอรี่เยอะแบบนี้มาจากไหน
ก็เมื่อวานข้อมูลจากอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยโฆษกของสำนักงานสลาก
ท่านบอกว่าตรวจสอบแล้วในพีชธนวัฒน์พลวิชัยเนี่ยอ่า
ธนวัฒน์คำแหงพลเนี่ยไม่มีรายชื่อในการลงทะเบียนเป็นผู้รับสลาก

ใช่ดังนั้นก็ต้องตรวจสอบขยายผลว่าในพีชไปเอาลอตเตอรี่เยอะแบบนี้มาจากใคร
ยี่ปั๊วรายไหนเพราะเอามาขายก็จัดชุดแล้วก็ขายเกินราคาด้วยเนี่ยค่ะ ครับ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ให้สัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะ
ในรายการขีดเส้นใต้การเมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจายทางไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละค่ะ
คือนายอัจฉริยะพูดถึงเรื่องของยี่ปั๊วเอาไว้น่าสนใจมากคุณผู้ชม
อัจฉริยะบอกว่ายี่ปั๊วที่คาดว่าน่าจะอยู่เบื้องหลังการกุเรื่องลอตเตอรี่เก้าสิบล้านบาทของในพีชเนี่ยนะ
เพราะว่าวันที่ห้า หก เจ็ดกันยายนที่ผ่านมาในพีชเนี่ยเอาลอตเตอรี่ที่เป็นหวยชุดอะไปขายเยอะมากไม่ขายเป็นใบเดี่ยวๆเลยด้วยซ้ำ ครับ
หมายความว่าไปรับมาจากยี่ปั๊วโดยตรง แล้วยี่ปั๊วไปได้มายังไง
ซึ่งมีคนไปซื้อกันเยอะมากลอตเตอรี่เนี่ยชุดสิบห้าใบชุดยี่สิบใบของในพีชเนี่ย ครับ
แล้วก็การขายก็ขายแพงด้วยผิดกฎหมายนะคะ
อัจฉริยะก็เลยชี้แจงแบบนี้ว่าหลังจากมีการประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลหนึ่งวัน
หลังจากประกาศไปหนึ่งวันเนี่ยยี่ปั๊วเขาไปกว้านซื้อมา จากกลุ่มสมาคม จากมูลนิธิที่ได้รับโควต้า ครับ
กลุ่มสมาคมมูลนิธิต่างๆเนี่ยมีอยู่เกือบห้าร้อยแห่งนะคะ
ได้รับโควต้าลอตเตอรี่รวมแล้ว หกสิบ ล้านใบ จากทั้งหมด เก้าสิบ ล้านใบ ที่เหลือเป็นการจัดสรรให้กับผู้ค้ารายย่อย
นี่คือระบบที่เขาทำกันปกติในปัจจุบันนะไม่ใช่กรณีของนายพีชคนเดียว

นี่คือคุณอาชิระแฉเลยว่าเนี่ยระบบยี่ปั๊วเนี่ยเขาทำแบบนี้กัน
ใช่ ทางสมาคมทางมูลนิธิเหล่านี้ค่ะเขารับลอตเตอรี่มา แล้วบรรดายี่ปั๊วเนี่ย ไปขอซื้อเสนอราคาให้แบบนี้
เช่น เสนอราคาใบละ เจ็ดสิบหก บาท จากต้นทุนที่ทางสมาคมทางมูลนิธิต่างๆได้มาจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เจ็ดสิบ บาท สี่สิบ สตางค์
ถ้ายี่ปั๊วไปเสนอ เจ็ดสิบหก บาทแบบนี้ หมายความว่าทางสมาคมทางมูลนิธิที่ยอมขายเนี่ยนะก็จะได้กำไรทันทีห้าบาทกว่าๆต่อหนึ่งใบอืม
ก็ไม่ต้องไปขายเองก็เป็นที่มาของคำว่าเสือนอนกินก็คือได้โคต้ามาไปรับมาเอายี่ปั๊วมาเสนอราคาให้ก็ได้กำไรและนอนอยู่เฉย
เพราะว่าการได้โคต้าสลากมาเนี่ยจะเป็นรายเล็กรายใหญ่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันคืนไม่ได้ ถ้าคุณขายไม่หมดคุณต้องรับภาระขาดทุนเอง
แต่อันนี้นายอัจฉริยะบอกว่าเป็นบางสมาคม บางมูลนิธิเท่านั้นนะ ที่เขาทำถูกต้องมันก็มีนะแต่ บางที่อาจจะแบบยอมขายให้ยี่ปั๊วเพื่อได้กำไรเนี่ยมันก็มีจริงๆ อืม ครับอ่า

พอยี่ปั๊วได้ลอตเตอรี่มาในราคาเช่นเจ็ดสิบหกบาท
ไปขอซื้อต่อมาจากสมาคมจากมูลนิธินะ
ทีนี้จัดชุดเลยรวมชุดสองใบสามใบห้าใบสิบห้าใบยี่สิบใบ
เหมือนที่เราเห็นขายอยู่ตามแผงลอตเตอรี่ค่ะ
ยี่ปั๊วก็ขายต่อให้ผู้ค้ารายย่อย ใบหนึ่งก็เก้าสิบบาทขึ้นไป
เท่ากับว่ายี่ปั๊วได้กำไรต่อใบกว่า ยี่สิบ บาทแล้วนะคะ
เพราะว่าซื้อมาจากมูลนิธิจากสมาคมตั้งแต่ต้นทางเจ็ดสิบหกบาท
ขายต่อเก้าสิบบาทขึ้นไปก็ได้กำไรแล้วอะ
ก็ที่นายพีชบอกไงบอกผมขายถูกไม่ได้หรอก
ผมรับมาจากยี่ปั๊วก็เก้าสิบ เก้าสิบห้าแล้ว
มันเป็นแบบนี้ค่ะ อาจจะมีบางเล่มที่ไม่สามารถจับคู่รวมชุดได้นะคะ
หรือว่าเลขไม่สวยก็จะขายเป็นเศษลอตเตอรี่ในราคาถูก
อาจจะขายเท่าทุนใบละเจ็ดสิบหกบาทอาจจะมากกว่าทุนสักหนึ่งบาท

ผู้ค้ารายย่อยก็วางขายเลขชุดเหล่านี้ค่ะ
ราคาต่ำสุดเฉลี่ยคือใบละหนึ่งร้อยบาทไปจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ก็มีคนที่ซื้อลอตเตอรี่ก็จะเห็นกันอยู่บ่อยนะคะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาหน้าจอเยอะเลยค่ะ
ชุดก็ใบละร้อยหนึ่งส่วนใหญ่คือถูกสุดคือร้อยหนึ่งต่อใบถ้าเป็นชุดอะนะ
ใช่ ชุดสองใบสองร้อยบาทห้าใบห้าร้อยห้าสิบบาทสิบห้าใบสองพันบาท
ลักษณะแบบนี้ค่ะมันก็คือเกินราคาแน่
นายอัจฉริยะบอกว่าสิ่งต่างเหล่านี้ที่เขาออกมาเปิดเผย
มันแสดงให้เห็นถึงเส้นทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบรวมชุด ว่าทำไมแพง
แล้วช่วง สองถึงสาม วันที่ในพีชเอามาขายเยอะๆเนี่ยทำไมเห็นเป็นเลขรวมชุดแบบเนี้ย
เอามาจากไหนก็แน่นอนต้องเอามาจากยี่ปั๊วแน่
นายอัจฉริยะก็เลยมองว่าคนที่ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่ใช่แค่นายพีช
ยี่ปั๊วก็ได้ประโยชน์ด้วยเพราะในพีทไปรับมาจากยี่ปั๊ว ยี่ปั๊วก็ได้กำไรไปด้วย
ปั๊วเขาถึงอยากให้ตัดตอนแค่ในพีชคนเดียวไง
ดังนั้นนายอัจฉริยะก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ยี่ปั๊วน่าจะมีส่วนรู้เห็น
สนับสนุนรู้เรื่องที่ในพีชกุเรื่องลอตเตอรี่เก้าสิบล้านบาทขึ้นมา
ก็เลยควรที่จะสาวไปให้ถึงแล้วก็เอาผิดยี่ปั๊วด้วย
อย่าว่าแต่จัดชุดเลยนี่กองสลากเขาก็พยายามที่จะทำเรื่องของการรวมชุดขายใช่ไหม

ใบเดียวเดี๋ยวนี้ยังเกินราคาเลยใบเดียวแบบเลขไม่เด็ดเลขไม่ดังอะไรเลย